มีการทำบุญอาคารรวมทั้งห้องประชุม
หลังจากที่จะกลับมาเปิดอาคารแล้วก็ประชุมกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
แล้วก็จะมีการกำหนดมาตรฐานมาตรการ

สิบเก้า ด้วยติดตามพร้อมกันกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นๆครับ

เป็นประธานในพิธีทำบุญอาคารรัฐสภาแห่งใหม่

โดยมีการทำบุญก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสภา
สมัยสามัญในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ซึ่งจะถือว่าเป็นการใช้อาคารรัฐสภา
ฝั่งห้องประชุมสุริยันเป็นครั้งแรก
นายชวนยังระบุว่าจะมีการเรียกผู้นำฝ่ายค้าน
ผู้นำฝ่ายรัฐบาลตัวแทนพรรคการเมืองเข้ามาหารือ

ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ตลอดสมัยการประชุมสามัญหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้น
ยังไงก่อนถึงมันเปิดประชุมเนี่ย

มาดูกันว่าเราจะจัดห้องประชุมแบบไหน
ถึงจะทำให้หนึ่งการเสี่ยงในการติดเชื้อน้อยหน่อย
ก็คือสามารถ ทำหน้าที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ขณะที่พักร่วมฝ่ายค้านนำสองร้อยเก้ารายชื่อสส

เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสว

ให้เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
หลังยังขาดเสียงสนับสนุนอีก สามสิบเจ็ด เสียง

เพื่อพิจารณาพระราชกำหนดเงินกู้สามฉบับ
ให้สภาตรวจสอบถวงดุลการใช้งบประมาณของรัฐบาล

ขณะที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา

เรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไป
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นภาพขณะออกกำลังกาย
พร้อมระบุข้อความว่าในช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา

และทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อชะลอลง

สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
หน้าที่สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้กรมป่าไม้เข้าสำรวจและประเมินความเสียหายต้นอโศกน้ำที่ปลูกอยู่บริเวณข้างศาลตายายทำเนียบรัฐบาลหลังพบว่าลำต้น

ซึ่งต้องวางแผนเข้ามาบำรุงรักษา

มีความหมายว่าไม่ทุกข์ไม่โศก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน